แถวยาวเลยทีเดียวแต่ว่าคนก็อยากจะมาท่องเที่ยวในวันหยุด
พร้อมรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันหยุดยาว
หลายคนอาจจะยังคงอยู่ต่อหลายคนเตรียมตัวกลับเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ
หานครหรือว่าเมืองใหญ่ใหญ่กันแล้วนะคะแต่อย่าลืมค่ะตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
มาดูแผนที่อากาศกันเลยค่ะคุณผู้ชมดูแผนที่เนี่ยเพื่อให้เราได้รู้ทิศทางของมัน
ก็คือดูเส้นนี้แหละค่ะเส้นความกดอากาศเท่าเส้นสีน้ำเงิน
เนี่ยนะคะเส้นที่พาดผ่านจุดนี้แปลว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนบริเวณนี้
อดคล้องกับทิศทางลมนะคะก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็คืออยู่บริเวณทะเลอันดามันนี่แหละค่ะมันพัดมาลักษณะการพัดวันนี้พัดมา
แล้วก็เลี้ยวโค้งมาแถวประจวบชุมพรไปที่ อ่าวไทยรวมไปถึงแถวภาคตะวันออกด้วย
ทำให้นอนวันนี้จัดอันดับเลยว่าใต้แล้วก็ตะวันออกรวมถึงอีสานบางส่วนเนี่ย
จะมีฝนเกิดขึ้นและโดยเฉพาะช่วงบ่ายช่วงค่ำ
ตรวจสอบข้อมูลกันค่ะนี่คือช่วงเวลาที่จะมีฝนตกลงมา
จะเห็นเลยนะคะว่าปื้นสีเหลืองสีเขียวสีส้ม
จนไปถึงสีแดงแบบนี้นะคะก็คือบริเวณที่จะมีฝนตกหนักหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมหนักประมาณว่าที่ปัดน้ำฝนเบอร์สาม
ก็จะเป็นสีส้มส้มแบบนี้ใช่ไหมคะลงไปแถวภาคใต้ค่ะ
พัทธลุงนครศรีธรรมราชหาดใหญ่สงขลาสุราชธานี
ภาคกลางก็ได้รับอิทธิพลเช่นกันภาคเหนือมีนิดหน่อยนะคะ
แถวจังหวัดแม่ห้องศรนั่นเองค่ะขณะที่คลื่นนะคะ
จะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรอยู่สามารถเดินเรือได้นะคะ
ตอนนี้หลายคนก็ยังคงท่องเที่ยวที่ภาคใต้ไปเที่ยวทะเลสบายค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมจับตาดูเลย
คือถ้าหากว่ากลางวันร้อนเนี่ยตกบ่ายตกค่ำมานี่คือเตรียมรับฝนเลยนะคะ
ดูภาพรวมแล้วนะคะวันนี้เนี่ยโซนที่จะร้อนร้อนหน่อยก็คือตอนกลางของประเทศค่อนๆไปทางเหนือนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือให้ดีกับฝนฟ้าขนองในพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางกำแพงเพชรด้วยนะคะ
สำหรับภาคอีสานค่ะก็ถือว่ากระจายกันไปทั่วทั้งภูมิภาค
แต่ต้องบอกนะคะว่าเป็นการเตรียมความพร้อมไม่ได้หมายความว่าทุกจังหวัดที่เห็นบนหน้าจอนี้จะตก
อาจจะเป็นครึ้มมาเป็นฝนละอองมาเพราะปัจจัยของการเกิดฝนมีทั้งลมมีทั้งความร้อนและมีทั้งความชื้น
วันนี้ความชื้นพัดพามาแถวภาคใต้นะคะทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
เพราะฉะนั้นเตรียมรับฝนกันเลยประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ถ้าฝั่งอันดามันเน้นหนักที่กระบีตรังสตูนค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
แต่ถามว่ามีหรือไม่มีค่ะอาจจะครึ้มทำให้เรารู้สึกชุ่มฉ่ำได้บ้างนะคะ
แต่ก็ต้องย้ำอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลาที่ฝนตกลงมาเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของเชื้อโรคหรือว่าสัตว์มีพิษต่างนะคะ
รวมไปถึงแหล่งเพาะพันยุงลายนะคะช่วงนี้ก็ต้องเตือนกันด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ามีคำเตือนจากกรมควบคุมโรคเรื่องระวังโรคชิคุนกุญย่าหรือว่าปวดข้อยุงลายนั่นเองนะคะ
ใครจะท่องเที่ยวเตรียมพร้อมให้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการในการตรวจเข้ม
การแต่งกายการเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยและความสุขสวัสดิ์ของทุกคน
ดิฉันไปเที่ยวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ